ที่จังหวัดตรังนะคะสาวลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสอายุ สิบห้า ปีค่ะ
หายออกจากออกจากบ้านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะหลังจากที่ออกไปเที่ยวตลาดนัดแถวบ้านกับเพื่อน
ตอนนี้ตำรวจได้เบาะแสเบื้องต้นแล้วนะคะ โดยบอกว่าน่าจะเดินทางออกไปกับชายที่คบกันอยู่ หนึ่ง ปีค่ะ
กลายเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจในโลกโซเชียลนะคะหลังจากมีการโพสต์ข้อความประกาศตามหานางสาวกนกวรรณเบลูนัส
หรือว่าน้องยิ้มลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสอายุ สิบห้า ปีค่ะ
หายออกไปจากบ้านในตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
นางโลมาเบลูนัสแม่ของน้องยิ้มเล่าว่าช่วงค่ำของวันเกิดเหตุค่ะ
ลูกสาวขออนุญาตไปเที่ยวตลาดนัดใกล้บ้านโดยมีเพื่อนสนิทสองคนซึ่งอยู่บ้านใกล้เคียงไปรับ
ช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีได้โทรศัพท์หาลูกสาวเพื่อสอบถามว่าอยู่ที่ไหนค่ะ
ลูกสาวก็รับสายแต่บอกว่าขอเลื่อนเวลากลับบ้านช้ากว่าปกติ
พอผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงได้โทรศัพท์ติดต่อลูกสาวอีกครั้งแต่ว่าครั้งนี้ไม่มีคนรับสายแล้วนะคะ
จึงเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองตรังเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
และจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ
เบื้องต้นไม่คิดว่าลูกสาวจะหนีออกจากบ้านเพราะว่าเป็นเด็กดีไม่เที่ยวเตร
ประกอบกับของใช้จำเป็นนะคะยังคงอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือและเครื่องสำอางค่ะ
พันตำรวจโทประเสริฐสงแสงรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตรังกล่าวว่า
จากการตรวจสอบข้อมูลพบเด็กสาวหายไปกับนายสมรักเทียนยี่
ชาวจังหวัดสตูนเพื่อนชายที่คบหากันมากว่าหนึ่งปี
ขณะที่ตำรวจได้เดินทางไปยังพื้นที่ใกล้เคียงแล้วนะคะ
แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะว่ากลัวเด็กจะหลบหนีไปอีก
เบื้องต้นได้ออกหมายจับนายสมรักข้อหาพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี

คาดว่าจะตามตัวมาดำเนินคดีได้เร็วนี้ค่ะ